เรายังคงก่อติดภารกิจในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกัน

ใช่ครับก็วินาทีต่อวินาทีนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเรายังคงภาวนาให้เกิดปฏิหาร
ในการที่จะเจอทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับภารกิจในวันนี้ก็แน่นอน
จับตามองไปที่ภารกิจของหน่วยซิล
ในการที่จะดำน้ำเข้าไปถึงจุดที่เรียกว่าพัทยาบีช
แล้วก็ดำต่อไปถึงจุดที่อาจจะเจอเด็กนะครับ
แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือภารกิจของเจ้าหน้าที่
ที่เขาปีนขึ้นไปตามหน้าผาหรือว่าบนภูเขา
เพื่อจะหาโพรงแล้วก็จะโรยตัวไปข้างล่าง
รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการสูบน้ำออกจากภายในถ้ำ
ในขณะที่ฝนตกลงมาตั้งแต่เช้า
คือจริงตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ระดับน้ำถือว่าข้างในก็ยังคงวิกฤตอยู่
ใช่ครับ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังคงมีความหวังนะคะ ทุกคนทั้งเจ้าหน้าที่กว่า สี่สิบ หน่วยงาน
ทั้งครอบครัวทั้งญาติและเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศ ยังคงมีความหวังที่แน่วแน่ค่ะว่า สิบสาม ชีวิตเนี่ยยังอยู่รอดปลอดภัยดี ถึงแม้ว่าจะผ่านมาตามที่เราขึ้นหน้าจอให้เลยครับ
วัน สิบแปด ชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบหก วินาทีแล้วก็ตามนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะยังติดตามข่าว
ยังไม่ประติดประต่อรู้เรื่องคร่าว

ไม่ยากคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มือถือ

พอเพิ่มเราเป็นเพื่อนแล้วจากนั้นคุณผู้ชมพิมพ์คำว่าถ้ำหลวง

จะขึ้นเป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็นประมวลข่าวทั้งหมด

เรียกว่าเป็นปฏิบัติการนาทีต่อนาทีเลย

จะได้ตามไปพร้อมกันว่าตอนนี้เนี่ยภารกิจไปถึงขั้นไหนกันแล้ว

เพราะว่าวันเสาร์เป็นวันที่ผู้ปกครองไม่สามารถติดต่อเด็กได้นะครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่ชมข่าวของเรา

ให้กำลังใจในการปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตครั้งนี้ครับ
วันนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมฮะสภาพฟ้าฝนเนี่ย
ฝนค่อนข้างจะตกลงมาหนักตั้งแต่เช้า

รวมถึงเป็นอุปสรรคของเจ้าหน้าที่ในการทำงานนะครับ
นี่แหละครับฝนตกลงมาต่อเนื่องที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
เริ่มออกปฏิบัติการตั้งแต่ตี๕
โดยนาวาอากาศเอกอนันต์สุราวัล
ผู้บัญชาการกรมรบพิเศษที่หนึ่งทหารเรือ
เปิดเผยว่าจากการวางแผนกับศูนย์บัญชาการ
ไปให้ถึงพัทยาบีชห่างจากสามแยกที่ถูกน้ำท่วมเข้าไป
พร้อมกันนี้จะเร่งสูบน้ำให้ลดลง
หน่วยซิลนั้นสามารถเข้าปฏิบัติการได้
เพราะว่ามีน้ำท่วมในโพรงเป็นระยะทางยาว
ไปจนถึงเนินสูงประมาณถึงแปดร้อยเมตรนะครับ

ก็จะสามารถเดินจากปากทางโพรงตรงสามแยก
เข้าไปถึงจุดหมายได้ภายในสองชั่วโมง
แต่เรื่องของการสูบน้ำออกยังเป็นอุปสรรคอยู่
เพราะว่าฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง

มีความพยายามในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
ตอนนี้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปแปดเครื่อง
แต่การสูบออกไม่สัมพันธ์กับมวลน้ำที่ไหลลงมาจากเขา
คือน้ำไหลมาเยอะมากแล้วก็กำลังแรงของเครื่องสูบ
ยังไม่สามารถพร่องน้ำได้เท่าที่ต้องการ
ประชาชนหลายท่านอาจจะถามทำไมไม่ระดมเครื่องสูบน้ำเข้าไปเยอะ
ตอนนี้ทางจังหวัดบอกว่ามีเครื่องสูบน้ำสามสิบเครื่องนะคุณ
แต่เรื่องของปริมาณสายไฟเข้าไปได้แค่สองแอมป์

ตอนนี้มี สองร้อย แอมป์ก็จะใช้เครื่องสูบน้ำได้ไม่เกิน สิบ เครื่อง
มันก็ต้องมีเครื่องที่สแตนบายกันไว้
ส่วนความพยายามอุดตาน้ำธรรมชาติ
ยังไม่สามารถห้ามน้ำจากฝนที่ตกลงมา
แล้วมันไหลเข้าไปในจุดนี้ได้นะครับ
ทั้งนี้วันนี้ทางหน่วยซีนเองก็จะได้ให้การเดินเท้าเข้าไป
การดำน้ำเข้าไปให้เข้าไปได้ไกลที่สุด
โดยปรับแผนให้ชุดดำน้ำเข้าไปแปดนายมุ่งหน้าตรงไป
โดยไม่สับเปลี่ยนส่วนกำลังที่เหลือจะคอยสนับสนุน
แม้ว่าเมื่อวานนี้มีชุดดำน้ำได้ผ่านถึงจุดนี้แล้วก็ตาม
แต่ยังไม่พบเด็กพบเพียงรอยมือและรอยเท้า
และวันนี้เองก็จะดำน้ำค้นหาให้ลึกเข้าไปกว่าเดิมนะครับ
ในส่วนของแผนการลดระดับน้ำในถ้ำหลวง
เจ้าหน้าที่ได้ประดมการสูบน้ำในอ่างท้ายเขื่อนสองแห่ง
เพื่อรองรับน้ำจากถ้ำหลวง
ขณะเดียวกันนะครับภายในถ้ำหลวงก็ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ

เดินเครื่องตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน
เพื่อสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ
อกจากนี้ในส่วนของอุปกรณ์ในการที่จะเอาเข้าไปช่วยเหลือ
ก็จะส่งตรงไปจากกรุงเทพมหานครด้วย
เพราะว่าทางกรุงเทพมนครได้ส่งเครื่องสูบน้ำพลังไฟฟ้าแรงดันสูง
จำนวน ห้า เครื่องเข้าไปช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งนะครับ
โดยส่งขึ้นเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ ตั้งแต่เมื่อคืนไปถึงจังหวัดเชียงรายช่วงเช้าครับ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เครื่องสูบน้ำทั้งหมดได้เปิดเดินเครื่องเต็มกำลัง
แต่ในพื้นที่ก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
มีโอกาสที่จะทำให้น้ำในถ้ำเนี่ย
ขึ้นอีก สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้วินาทีต่อวินาทีในการที่จะสูบน้ำออกให้ได้
ฝนที่ตกลงมาอยู่ในพื้นที่สูงอยู่บนดอย

น้ำจากตาน้ำมันก็ผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอีกนะครับ
เขาก็จะมีการอัปเดตการติดตามภารกิจ
ล่าสุดเมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วก็โพสต์เอาไว้เหมือนกัน
ช่วงตีสี่สี่สิบห้านาทีนะคะ
บอกว่าฝนตกหนักต่อเนื่องน้ำท่วมมาถึงโถงสาม
กำลังย้ายจากโถง๓ไปโถง๒
เขาบอกว่าน้ำสูงขึ้นชั่วโมงละหกนิ้ว
ไม่น้อยเลยนะคะถือว่าเยอะมากแล้วก็เป็นอุปสรรคอย่างมากด้วยนะคะ

ตอนนี้น้ำมันจะท่วมมันก็ต้องถอยมาอีกโถงหนึ่งตั้งรับ

เพราะฉะนั้นถึงได้มีการทำงานคู่ขนานกัน
ฝ่ายที่อยู่ข้างในถ้ำที่ต้องสู้กับน้ำข้างใน

ส่วนฝ่ายที่อยู่ข้างนอกเขาก็เดินเท้า
เป็นภารกิจในการเดินเท้าที่จะสำรวจเรื่องของปล่อง

ว่าเจอปล่องที่อยู่ด้านบนของถ้ำหลวงจริงค่ะ